นายมนตรีได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภานะครับ
เมื่อ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมานี่ครบ สอง เดือนแล้วนะฮะ ในการทำงานของรัฐบาล ค่ะสองเดือนละ
เกี่ยวกับการทำงานในช่วง หกสิบ วันที่ผ่านมา
นี่คุณกายพงเกษมนะฮะผู้ประกาศ ข่าวของเรา ก็เป็นพิธีกร ในการ สัมภาษณ์นะครับ ในช่วง หกสิบ วันที่ผ่านมาเนี่ยหลัง จากแถลงนโยบายต่อสภา ไปแล้วเนี่ยนะ
คุณเศรษฐาบอกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเวลาไม่พอในการทำงานนะฮะ
ไม่ พอในการ นอนด้วย ส่วน เรื่องของ ผลงานรัฐบาลของประชาชน อดทนอีกนิดนึงรัฐบาลพยายามจะแก้ปัญหาปากท้องให้กับ ประชาชนให้ได้ตอนนี้ก็ได้ผลักดัน ผลงานแบบ ควิก วิน ลด รายจ่าย แล้ว ก็ลดไปแล้ว ทั้งค่าไฟน้ำมัน ลดค่า รถไฟฟ้าสาย สีแดงและ สีม่วง พักหนี้เกษตรกรด้วย จาทำอะไรไปแล้วในส่วนนี้ลดรายจ่ายจะลดอะไรไปแล้วบ้างลดรายจ่ายที่ชัดเจนนะครับคือเรื่องของ ค่าไฟนะครับจาก สี่บาทกลางๆมาเป็น สี่บาทสิบแล้วก็เป็นสามบาท จุดเก้าเก้า นะครับ ซึ่งมีการลดสองจังหวะ นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นการ บ่งบอกถึงวิธีการทำงานของรัฐบาลอะไรทำได้เราทำก่อนถ้าทำได้ อีกก็จะ ทำให้อีก ก็จะทำเพื่อ กนี้ไปจะไปดู ปัญหา หนี้ ครัวเรือนนะฮะ ในการลด ภาระ หนี้นอกระบบ
ซึ่งน่าจะทำได้ภายในเดือนธันวาคมนี้ ส่วนเรื่องการเพิ่มรายได้
นอกจากจะมีการแจกดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้จะแถลงข่าวเนี่ยนะครับ
เกี่ยวกับรายละเอียดโครงการต่างดิจิทัลวอลเล็ตว่าจะเป็นแบบไหนอย่างไรเนี่ยนะฮะ
ยังมีการเปิดตลาดใหม่แล้วก็เพิ่มรายได้จากนักท่องเที่ยว
ขณะที่การขยายโอกาสจะกระจายสนามบินนานาชาติไปสู่ภูมิภาค
ผลักดันรถไฟฟ้าความเร็วสูงไทยลาวแล้วก็จีน
โดยหลังจากได้มีโอกาสพูดคุยกับทางผู้นำจีนแล้วก็ทางซาอุดีอาราเบีย
พบว่ามีความต้องการเนื้อวัวชำแหละสูงมาก
จึงอยากสนับสนุนให้ชาวบ้านเนี่ยเลี้ยงวัว
สนับสนุนให้สร้างโรงเชือดเพื่อส่งไปขาย ซึ่งจะเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรได้เป็นอย่างดี โลจิสติกทั้งภูมิภาค นะครับซึ่งดำเนิน
ว่าเราจะเพิ่มรายได้สามเท่าให้กับพี่น้องเกษตรกรภายในเวลาสี่ปี นะครับ ตรงนี้ ครับ
ครับ นะครับ แต่ว่าต้องไปลงรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ พอไปซาอุดิอาระเบียมาก็ทราบว่า

เขาไม่ได้อยากได้วัวที่เราส่งออกวัวออกไปเป็นตัวตัว ครับ

ไปทั่วโลกที่เกี่ยวกับทางด้านความมั่นคงทางอาหารของเขา

กับ องค์กรที่เลี้ยงวัว

ครับ แล้วไทยเทคโนโลยีเองเขาก็ไปลงทุนในบริษัทต่างๆ
เพราะเขามีกำลังเงินที่สูงมากท่านก็รู้ว่าเขา

ครับ ก็บอกบอกว่าที่บราซิลอะกำลัง

ให้คนเลี้ยงวัวที่ที่ที่ประเทศไทยเนี่ย

และการที่เราขนส่งจากวัวจากเชียงรายมาที่ชุมพร ส่วนเรื่องเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทที่รอกันอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้ ท่านนายกแถลงบ่ายสองนะฮะ รอฟังนะครับว่ารายละเอียดจะเป็นแบบไหนอย่าง ค่ะ อืม ใช่ค่ะ